สมมุติเพื่อนในเพื่อนในไทยรัฐสมมุตินะคะสมมุติ
เกิดแบบมีใครสักคนที่ญาติ
เคยไปตลาดที่ระบาดหรืออยู่ในพื้นที่
หรือไปจุดที่เขาประกาศแล้วว่ามีการระบาดนะ

ก็ถามว่าเพื่อนเขาป่วยหรือเปล่า

รอเพื่อนป่วยเราไม่รู้ว่าเราจะยังไง

ไม่งั้นเราโหเราก็ต้องไปตรวจนะ
ไปตรวจแยงจมูกนะเสียเงินเสียทองอีกเยอะแยะเลยใช่ไหม
แล้วทุกคนไปตรวจโอ้โหมันเสียทรัพยากรเยอะแยะเลย
แล้วคุณจอมขวัญต้องกักตัวเองไหมคะ?
ไม่ต้องเลยครับให้เพื่อนเนี่ย
ให้เพื่อนจริงถ้าเขากังวลมากให้เขาไปตรวจซะ
ให้เขาลบเนี่ยโอ้แล้วก็สบายใจ
แล้วเขาบวกปั๊บเอาละคุณจอมขวัญจะต้องต้องไปตรวจแล้ว
ก็คือไม่ว่าไม่ว่าจะกังวลเดินทางไปตรวจหรือกักตัวเองเนี่ย
คือคุณจอมขวัญยังไม่ต้องทำไม่ต้องทำล้ำหน้าเพื่อน
คือคนที่จะต้องทำคือถ้าเพื่อนไปสัมผัสไปสัมผัสมาเขานั่นแหละต้องทำคุณจอมขวัญยังไม่ต้อง

แต่ว่าถ้าการันตีแล้วแล้วคุณจอมขวัญมีประวัติว่าใกล้ชิดกับเขาในจังหวะไหนก็แล้วแต่มันก็จะตามลำดับ
อันนี้คือวิธีปฏิบัติเดิมเลยใช่ไหมคะ

แล้วก็อย่างเพื่อนเนี่ยก็ควรจะต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาเพื่อป้องกัน
แต่ตัวเขาอาจจะไม่มีอาการแต่เขาสามารถจะแพร่เชื้อได้
ก็ใส่ตลอดเวลาเวลาอยู่ใกล้ๆคุณจอมขวัญ ค่ะ
อาจารย์อย่างสมมุตินะคะถ้าเราทำงานแบบเราเป็นลูกจ้างแล้วเราก็อยู่บนออฟฟิศนะคะ
ห้องมีแอร์ห้องมีแอร์แล้วนั่งใกล้กันใกล้กันตึกออฟฟิศนะคะอาจารย์
สมมุติมีใครสักคนหนึ่ง เอางี้เอาป่วยก่อนอะถ้ามีใครสักคนหนึ่งป่วย โอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนทั้งชั้นที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยมีสูงไหมคะ สูง
สูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าห้องนั้นติดแอร์อากาศถ่ายเทไม่ดี และทุกคนไม่มีใครใส่หน้ากากเลย อันนี้สูงแน่ ค่ะ อืม
ถ้าไม่ใช่ว่าคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานในชั้นเดียวกันติดเชื้อนะคะแต่ว่าครอบครัวเขา มีคนติด อันเนี้ย เราต้องกังวลยังคะ

แต่ของเขายังไม่ยังไม่ยืนยันนะว่าติดหรือไม่อ่าแต่เขาอยู่กับครอบครัวเขา อ่า
อันนี้เขาก็ควรต้องไปตรวจซะ และเขาก็ต้องระมัดระวังตัวเขามากๆเลยไม่ให้แพร่เชื้อคนอื่นครับ
เขาต้องทำหน้าที่ตัวเองไม่ให้แพร่เชื้อคนอื่น
ลำดับก็เหมือนเดิมอยู่ดี คือโจทย์ไม่ว่าจะอย่างไรเนี่ยก็ คือมันจะต้องสาวที่ต้นตอ แล้วมัน ค่อยๆแบ่งชั้นออก เหมือนเดิมอ่า ที่ต้นตอก่อน ใช่
ทำได้ ไม่ออกจากบ้านเลย หรือออกน้อยหน่อย ผมว่า
ทำเหมือนปกตินะครับ อย่า อย่า อย่าอาจารย์ ปกติไม่ได้สิ
อย่าไปกังวลมากเกินไปเลยนะ
เพราะมันยังไกลตัวอยู่นะ

เวลาไปที่ชุมชนเว้นระยะห่าง
เมื่อไหร่ไปสัมผัสกันแล้วแล้วก็ล้างมือก่อนที่มาจับจมูก

อันนี้เป็นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดแล้ว
ไม่ไปกินข้าวนอกบ้านเลยดีไหมคะ โอ้ไม่

พอเราเราเรากินนะแล้วก็เราก็พยายามพูด

คือจำนวนยิ่งเรา
จำนวนชั่วโมงที่ใส่หน้ากากน้อยเนี่ยมันจะ

ไม่ใช่ปกติแบบเหมือนก่อนโควิด
ปกติแบบมีโควิดระบาด

นี้ต้องพยายามทำให้เคร่งครัด

ถ้ามีคืบหน้าอาจจะได้รบกวนอาจารย์อีกแต่ว่าเบื้องต้นขอบคุณอาจารย์นะคะ